ดูบอลเมื่อวานกันก็น่าจะมีหลายอารมณ์นะครับ
คนที่ไม่พอใจก็มีคนที่รู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วก็โอเค

คนที่อยากให้กำลังใจก็มีอยากให้พัฒนาต่อก็มี
หลายมุมมองวันนี้เนี่ยก็อยู่ที่สมาคมด้วยนะครับ

แล้วก็แฟนบอลด้วยว่าทุกอย่างมันจะไปพร้อมกันได้อย่างไร
นะครับเดี๋ยวลองดูกันหน่อยนะครับเกมเมื่อวานนะครับที่เราหมดลุ้นไปแล้ว
สำหรับการไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายที่รัสเซียครับ
เมื่อวานถ้าเกิดว่าชนะก็จะมีโอกาสต่อ
แต่ว่าสี่เกมหลังเราต้องชนะหมด
และหนึ่งนั้นเป็นเกมเจอกับญี่ปุ่นซึ่งไม่ใช่งานง่าย

และสุดท้ายนะครับ ญี่ปุ่นได้ประตูเร็วเลยครับ
ชินจิคังอาวะนะครับ สามสี่ คนของไทยครับ
คางาวะดึงจังหวะหลอกทีเดียวแล้วก็ยิงเข้าไป เอาไม่
นาทีแรก หนึ่งศูนย์ จังหวะแรกของญี่ปุ่นเลยนะครับ
ไทยเนี่ยบี้ในช่วงแรกอยู่แล้วเขาก็แสดงให้เห็นว่า
ซามูไรเนี่ยมีความแน่นอน ผมกริบเลยชักดาบแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับ อืมดูเราเรา

เก่าจริงๆนะครับจากนั้น สองศูนย์ ครับจาก ชินจิโอกาซากินะครับ
กองหน้าของเลสเตอร์โชบมงตัดหน้าอดิศรพรมรัก
ดูชื่อแต่ละคนนี่เป็นญี่ปุ่นที่เล่นในยุโรปทั้งหมด
นะครับดังนั้นเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ

จากจังหวะที่ทางผู้บกนะครับยิงเสียบเสาเข้าไป
เด็ดขาดมากนะครับ บุกมาน้อยครั้งแต่ว่าคมจริงๆครับครับ
โอกาสจบเนี่ยพอๆกันนะครับไทยกับญี่ปุ่น
แล้วก็เตะมุมครับโฉบตัดหน้ากวินอีกหนึ่งลูก
แปดสิบสาม นี่ครับให้ดูกันหลายมุมนะครับภาพช้าจบเกมนะครับ
ไทยมาได้จุดโทษด้วยในช่วงห้านาทีสุดท้ายนะครับ
อันนี้น่าเสียดายจริงๆนะ ครับโอกาสลุ้นของเรานะครับ
มีสิบหกคะแนนส่วนไทยนั้นมีแต้มเดียวจากเจ็ดนัด
ก็รั้งอันดับสุดท้ายหมดลุ้นไปเล่นรอบสุดท้ายที่รัสเซียนะครับ
เดี๋ยวเอาใหม่นะครับบอลโลกสมัยหน้านะครับที่กาต้า
เล่นบ้านเขาเสียงเชียร์กดดันอีก
ใช่ครับคือเราสู้ไม่ได้ทุกอย่าง
แต่ว่าอยู่ที่แฟนบอลแล้วแหละว่าแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรนะครับ

ใช้เวลาไหมหรือว่าคุณรอความสำเร็จไม่ได้นะครับ

โดนแต่ว่าต้องพัฒนากันต่อไปครับ

ซึ่งเราเองก็มีโอกาสนะเพียงแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี

ถึงแม้ว่าเด็กของเราก็จะมีโอกาส

ก็ อย่างน้อยก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ
ก็ถือว่าเด็กทุกคนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเกมนะครับ

เว็บไซต์พันทิพย์ในห้องสุพัชลาศัยเป็นห้องกีฬา
ก็มีการตั้งกระทู้กดดันให้พี่ซิโก้นั้นลาออก

ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยกระทู้แบบนี้
ก็มีออกมาเรื่อยขึ้นมาหลายต่อหลายอันนะครับ
เป็นการบรรทอนจิตใจของทั้งนักเตะแล้วก็โค้ชเหมือนกัน
แต่ว่าในทางของคนที่ดูบอลแล้วก็เชียร์บอล

แต่สุดท้ายเนี่ยเชื่อเถอะครับว่าเดี๋ยวยังไงทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไปด้วยดี
ในอนาคตนะครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ที่เราจะต้องไปบอลโลก
หรือว่าต้องเล่นให้ดีแบบทันหูทันตาแบบนัดต่อนัดนะครับ
ส่วนคนที่ลงเล่นเกมแรกอย่างวัฒนาภัย
นุ่มหลายคนชมบอกว่าเล่นดีมากนะครับ

คู่กับธนบูลเกษารัตน์ซึ่งตั้มก็มีโอกาสเล่นกองกลางตัวรับ
เหมือนกับที่เขาเล่นในสโมสรซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถนัดนะครับ
ปกติพี่ซิโก้จะจับมาเล่นกองหลังครับ

แล้วก็เจอกับอีรักษ์ที่ราชมังคลากีฬาสถาน

แล้วก็ปิดท้ายด้วยการบุกไปเยือนออสเตรเลียห้ากันยายน

ได้มาแล้วหนึ่งแต้มเหลืออีกสี่แต้มเล่นในบ้านสองนัด
มีโอกาสเหมือนกันนะครับก็ต้องช่วยกันเชียร์ต่อไป

เวลาบ่ายสามก็ไปรับกันได้ครับ